ส่วนอีกหนึ่งภัยที่เกิดขึ้นของคนเมืองกรุงเป็นเรื่องของรถเมย์

คนขับทะเลาะกับคนขับด้านข้าง

บางทีก็เป็นกระเป๋าทะเลาะกับผู้โดย
ขับเร็วเป็นรถเมนรกบ้างอะไรบ้าง

ถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจหัวอกพวกเราที่อยู่ในเมืองนะ
แต่ว่าอยากเสนอข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าคนที่ดูในโลกโซเชียลมีเดีย
จะมีการแชร์ภาพภาพหนึ่งออกมาประมาณวันสองวันแล้วนะคะ
ก็คือเกิดขึ้นบริเวณทางที่จะเป็นสะพานโค้งไปและไปลงถนนลาดพร้าว

ส่วนด้านนอกจะเห็นรถปกติรถส่วนบุคคลขับอยู่
ก็คือทางที่เขาจะม้วนขึ้นไปแล้วไปลงเซ็นทรัลลาดพร้าว

เบียดกันเพื่อที่จะเข้าป้าย
แล้วก็จะออกไปตรงนั้นจะเป็นทางออก
จะขึ้นสะพานแล้วไงเขาเบียดกันแล้ว

และคนที่นั่งรถสายแปดคือคันสีฟ้า

นอกจากจะกระโดดทางหน้าต่างออกมาด้านขวา

ตรงที่เป็นแง่งเนี่ยตรงหัวมุมมันจะบีบ

เขาแย่งที่จะออกจากป้ายรถเมย์
คันซ้ายสีชมพูสายสี่สิบ
คันขวาสีน้ำเงินสายแปดในตำนาน
ต้องบอกว่าทั้งสองคันนี้คือรถเมย์ในตำนานของลาดพร้าว

คือตำนานคือโอ้โหเยอะ
ตำนานคือวีรกรรมไม่ค่อยน่ารักอะค่ะ
แล้วคนที่เขาอยู่บนสะพานลอยบริเวณนั้น

เขาก็ถ่ายภาพนี้และแชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ข้อความระบุแบบนี้ประกบมิตร
เอาแล้วไงหน้าป้ายรถเมย์ข้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
ผู้โดยสารสายแปดไม่ต้องลงจากรถเลยมั้ง

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เข้ามาเขียนแล้วก็อธิบายว่า
คนที่เห็นเหตุการณ์นะแถวนั้นเขาอธิบายแบบนี้
สายสี่สิบสี่คือสีชมพูจอดอยู่ก่อน
สายแปดขับมาพยายามแซงสายสี่สิบสี่ซึ่งจอดแช่ป้าย
แต่สายแปดเขาเลี้ยวไม่ทัน
ก็เลยไปเกยกับช่องซึ่งเป็นฟุตบาททางด้านขวา
ตามภาพแล้วเขาก็ติดอยู่แบบนั้นเลยทั้งสองคัน
คนส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นว่าต้องดูแลกันหน่อยไหม
เกี่ยวกับเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพแบบนี้
ปกติแค่ขึ้นสายในตำนานสองสายนี้โอ้โห
ก็แทบจะพกถังออกซิเจนตั้งแต่ต้นสายยันปลายสายอยู่แล้วกลัว

เขาบอกว่าโอ้โหมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยากจะให้ดูแลนะคะ
เพราะพอมันเกิดขึ้นแล้วรถติดสิคะ

แยกนี้ไอ้ตรงนี้เขาทำรถไฟฟ้าไง

คำถามคือจะทำเพื่อทำไมทำก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ทุกคนก็เดือดร้อนเป็นวงกว้างค่ะเป็นใยแบงมุมเลยค่ะ
ใจเย็นใครไปก่อนไปหลังก็ตามคิว
และคนที่เดือดร้อนคือคนที่นั่งอยู่ในนั้น
ก็คือผู้โดยสาร นะคะ ผู้โดยสารให้คิดถึงผู้โดยสารเอาไว้เยอะๆนะคนขับเนี่ย มันลงไม่ได้เนี่ย เห็นใจคนสายแปดเนี่ยจะลงยังไง ต้องปีนอย่างที่คุณบอกปีนข้ามอะไรนะ หน้าต่างไปคันสีชมพูแล้วก็ลงนะครับ มันลงไม่ได้เนี่ย ปีน